หลายคนนอกจากสนใจรถไปดูรถใหม่
หรือว่าพนักงานประจำบูธที่คอยให้คำแนะนำเรื่องของราคารถยนต์เรื่องของรถยนต์ต่างๆที่บูธนั่นเองนะครับ
แต่ว่ากว่าจะมายืนจุดนี้ได้พวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ติดตามจากรายงานของคุณพัฒน์สุริยาโชธครับ
ช่วยเสริมให้รถยนต์ดูน่าสนใจมากขึ้น
และถือเป็นสีสันที่ขาดไม่ได้ของงานมหากรรมยานยนต์
แต่กว่าจะมายืนเวทีนี้ไม่ง่ายนัก
ค่ายใช้เวลาคัดเลือกล่วงหน้าถึง สาม เดือนเต็มๆ
ทำให้บรรดาสาวๆต้องแข่งขันกันโชว์ความสามารถเพื่อให้ได้รับเลือก

สิ่งที่เธอได้รับกลับมาถือว่าคุ้มค่าสำหรับชีวิตพวกเธ
ได้ทั้งรายได้ได้ทั้งโปรไฟล์แล้วก็ได้ทั้ง skill ในการพูดแล้วก็ตอบคำถาม
เพราะเราจะเจอลูกค้าหรือว่าเจอคนเยอะมากหลากหลาย
ค่ะ ก็เลยต้องมี skill ในการตอบคำถามและ skill ในการพูดเยอะ
มีรายได้รวมมากกว่า หกแสน บาท

และได้เข้าร่วมหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองอย่างมืออาชีพจากสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพชื่อดัง
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากในชีวิตค่ะ
เพราะว่าได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะที่มีความใหญ่ในระดับประเทศเลยค่ะ

แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศด้วยค่ะ
ก่อนที่จะสื่อสารให้กับลูกค้าด้วยการโพสต์ท่าคู่กับรถ
ซึ่งเป็นหนึ่งในเคล็ดลับการดึงดูดให้ผู้ชมเข้ามาซื้อรถ
ค่อนข้างมีความสะดวกสบายแล้วก็มีความประหยัดเนี่ย
เราก็ต้องแสดงออกสื่อสารออกมาในรูปแบบของความสะดวกสบาย
ความ friendly ความที่แบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงอะค่ะ
ณะที่ตลาดรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือบิ๊กไบค์
ในบ้านเราปีนี้ก็มาแรงอย่างสุด
ต้องแต่งกายด้วยความธมัดทแมงและโฉบเฉี่ยวกว่า
เฉพาะในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปอยู่ในระดับตั้งแต่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่บูธ
แต่ก็แล้วแต่ความมากน้อยของงานด้วยครับ
พวกเธอช่วยเติมสีสันให้กับงานโดยอาศัยทักษะและความชำนาญ
ทำให้มีโอกาสทำรายได้และยืนในเวทีนี้ได้อย่างยาวนานด้วยครับ
พัฒน์สุริยโชติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน